คุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าทุกวันนี้เขาก็ขายของกันค่อนข้างจะลำบากแล้วนะ
ก็เลยมีเรื่องมาบอกกันมาฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ
ขโมยขโจรเนี่ยมันมาเนี่ยมันแฝงตัวมาบางทีทำตัวเหมือนเป็นลูกค้า

พออาศัยจังหวะพ่อค้าแม่ค้าเขาเผลอสุดท้ายไปขโมยกระเป๋าเงินเขาอะครับ

ทำทีทำท่าจะสั่งข้าวแกงแบบยกหม้อกับทางร้านเลยนะ
ก็คุยกับเจ้าของร้านเขาอยู่สักพักใหญ่ครับ
คือเจ้าของร้านเองเขาก็ตอบปฏิเสธไปเนื่องจากในเวลานั้นทางร้านยังไม่พร้อม

ปรากฏว่าผู้หญิงในภาพเนี่ยยังคงถามต่ออีกนะถึงเรื่องของราคาอาหาร

ในจังหวะที่เจ้าของร้านกำลังก้มเพื่อจดหมายเลขโทรศัพท์ให้
ผู้หญิงคนนั้นแหละครับอาศัยจังหวะทีเผลอตอนที่เจ้าของร้านเขาเผลอ
ก็เลยไปล้วงหยิบกระเป๋าเงินของเจ้าของร้านที่วางอยู่บนโต๊ะ

จากนั้นก็ทำทีคุยกับเจ้าของร้านอีกนิดหนึ่ง
ทำเนียนไงแล้วก็เดินออกไปแบบนี้เลยครับเดินออกจากร้านไปเลย
เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเดินออกไปไม่รู้ตัวเลยว่าถูกขโมยกระเป๋าเงินไปแล้ว
จนเวลาผ่านไปสักชั่วโมงกว่า
ตนจะไปหยิบเงินเพื่อทอนให้เงินให้กับลูกค้า
เลยพบว่ากระเป๋าเงินมันเอามันหายไปแล้วไง
หลังจากนั้นนะครับเจ้าของร้านก็คือคุณกัลยาบุตรพันธ์นะครับ
เธอก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมบอกว่าของในกระเป๋าที่คนร้ายได้ไปนั้น
มูลค่าไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลยเพราะว่าเป็นเงินสดจำนวน แปดพัน บาท
แถมมีพระเครื่องอยู่ในกระเป๋าด้วย
ล่าสุดมีความคืบหน้าครับเจ้าของร้านได้กระเป๋าเงินคืนแล้ว
โดยมีพลเมืองดีเก็บกระเป๋าใบนี้ได้แล้วก็ติดต่อมายังเจ้าของร้าน อะโล่งใจได้บ้าง
พระเครื่องในกระเป๋าอยู่ครบนี่แต่ว่าเงินในกระเป๋า แปดพัน บาทหายไปครับ
เอาไปแต่เงิน อืมก็ก็ไม่ต้องสืบอะไรมากก็คนที่ขโมยไปก็คงเอาเงินไปนะครับ
ก็คงต้องตามกันต่อครับว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุหนีไปที่ไหนแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรามาเตือนภัยกันนะ
ส่วนใครที่พบเห็นผู้หญิงบุคคลในภาพที่เราให้ดูกันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
กระยาบุตรพันธ์หรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ
ก็คงจะอยู่แถวงามวงวาน นนทบุรี ค่ะ
มีหลักฐานชัดเจนนะคะ หวังว่าก็คงจะจับ ตัวได้ ในเร็วๆนี้ นะคะ ครับ ผมอยากรู้ ใช่
แล้วก็ฝากคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเก็บข้าวของของตัวเองให้มันแบบมิดชิดนิดนึง
เพราะเราไม่รู้ว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบไหนบ้าง